ไปต่อกันที่พี่โดมกับเมทัลดีกว่า
คู่นี้คุณขาคบกันมาตั้งนมตั้งนาน
เหมือนจะว่าแทนที่จะคนที่ดูอยู่ปรับตัวรับได้ป๊าบ

แต่ต้องบอกเลยว่างานนี้ดิฉันปรบมือให้พี่โดม

พี่โดมกลางปีกปกป้องเมธันจ้า
ให้มันรู้ซะบ้างว่าเมธันแฟนใครนะคะ

ดูแล้วยังไงก็ไม่อินคู่นี้คุณจริงเมธันสุขขาวนะฮะ
ไม่นานมานี้กลายเป็นประเด็นอีกครั้งหลังจากที่
พี่โดมเนี่ยโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับสาวเมธัน
ก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะ
อันนี้คืออยู่ที่บ้านพี่โดมบ้านพี่โดมเขาเป็นสตูดิโอ

ก็เนี่ยวิจารณ์มาว่าเมธันแต่งตัวอะไรใส่
ฉายเดี่ยวแล้วนั่งก้มอย่างนั้นอีกแหม
ก็ต้องเห็นร่องเห็น หน้าอกหน้าใจประมาณนี้
เขาก็เลยบอกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งคุณคอมเมนต์แรงว่า
แต่งตัวอะไรช่วยให้เกียรติแม่พี่โดมบ้างนะ

แม่พี่โดมว่าอะไรแม่พี่โดมยังไม่ว่าอะไรเลย
ซึ่งนักร้องหนุ่มค่ะคุณโดมเองก็ไม่รอช้านะครับ
โพสต์ข้อความชี้แจงตอบกลับแบบทันควันเลยทีเดียวนะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็ควงกันมาร่วมให้กำลังใจน้องๆ
มาร่วมคัดแยกปรายศนียบัตรที่

คุณก็เลยขอเคลียร์ประเด็นนี้แล้วกันผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าการปกป้องคนรักเป็นสิ่งที่ควรทำ
เพราะว่าหวานใจเนี่ยเปรียบเสมือนคนในครอบครัว
แล้วก็ออกตัวด้วยนะคะว่าใครจะด่าหรือว่าไม่ปลื้มยังไง
ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของโดมกับเมทันอย่างแน่นอนค่ะ
คือจริงเราคบกันนะครับ
ก็ ผมก็มองว่าน้องคือคนของผม
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่อยู่เหมือนอยู่ในครอบครัวผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนที่แบบ
โรคจิตหรือว่าพูดจาไม่ถูกต้อง

ผมก็ต้องปกป้องน้องมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ
ผมก็ไม่ยอมให้ใครมา มาแกล้ง
หรือว่ามา คนของผมคนในครอบครัวผม

เขาใช้คำแบบไม่ไม่ดีเลยครับ

ผมเชื่อว่าเป็นคนอื่นก็ต้องตอบโต้แบบนี้ครับ

เหมือนผ่านมาหลายหลายเรื่องเนาะ
ก็หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
ไม่ได้สาระสำคัญอะไรสำหรับหนูเลย
เพราะว่ายิ่งเราอยู่ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อย

แล้วยิ่งมองเห็นถึงสิ่งดีรอบตัวมากขึ้นเท่านั้นนะคะ

ใช่เพราะพี่โดมก็ พูดในสิ่งที่พี่โดมอยากพูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนอะ ใช่ ใช่

คือประเด็นไอ้ที่คนด่าเนี่ยเมื่อคู่ดิฉันยังพูดไม่หมด
เขาขุดมาด่านะคุณเขาบอกว่าย้อนไปนู่นหลายปีก่อน

ยังไม่พอยังมีอีกบอกว่าอะไร
ชื่อเดิมเนี่ยชื่อมายแหมพอเข้าวงการ

แล้วนะว่ามายเนี่ยก็คือชื่อเล่นเมธาเนี่ย
อันนี้ก็ต้องให้โอกาสเขาออกมา

คุณอยากจะเป็นป้าของคุณโดมใช่ไหมคะ

แต่ต้องปรบมือให้กับพี่โดมดังจริงค่ะ